อย่าเพิ่งเลือกทีมนะอย่าเพิ่งเลือกข้างนะ อะค่ะ
ชาวบ้านคนหนึ่งเขาต้องใช้ทางด่วนแล้วก็เป็นทางออกจตุโชธ
แต่ทีนี้มันโดนปิดนะครับ
ผู้ชายคนนี้ลงจากรถไปเลยนะถ่ายคลิปให้ดูเลยว่า
เนี่ยดูสิพอปิดทางแบบนี้แล้ว รถมันติดยาวขนาดไหน
แล้วเขาต้องเดือดร้อนไปอ้อมไปอีกไปดูกันฮะ
ผมมาจากแฟชั่นไอแลนด์นะครับ แล้วทีนี้เขาบ้านผมอยู่ฝั่งตรงข้าม
เขาจะให้ผมปกติเราจะออกทางนี้นะครับเราจะออกทางนี้
แต่วันนี้เขาไม่ออกแล้วทีนี้ถ้าจะออกทางนี้
ต้องไปกลับรถสุขายบานห้าซึ่งจะต้องเสียค่าใช้จ่ายสี่สิบบาท
บาทผมต้องไปลงขึ้นไปลงสุขาพิบาลห้าเพื่อผ่านทางด่วน
แล้วทีนี้ประชาชนตอนนี้ครับเนี่ยประชาชนตอนนี้ครับ
ให้เห็นนะครับว่าประชาชนเดือดร้อนนะครับ
มันต้องมีการประชาสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้หรือเปล่าครับ เลือกข้างไปยังคุณผู้ชมเลือกข้างไปหรือยัง ค่อยๆฟังนะ คลิปนี้ครับเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยเอามาแชร์ให้ดูเอามาโพสต์หวังให้การทาง เออ ค่ะ
เศษแห่งประเทศไทยมาช่วยเหลือความเดือดร้อนของประชาชน
เพราะว่ามีการปิดทางออกด่านจตุโชธขาเข้านะ

ปิดทำไมมันติดยาวแบบนี้คุณไม่เห็นเหรอ

จริงอยากจะเชิญอาจารย์ไพรวัลเข้ามาคุยด้วยเลย
เมื่อกี้อาจารย์ไพรวัลล่ามภาษามือของเราก็บอกทัศนะ
เหมือนกันว่า เพราะว่าอาจารย์ก็ใช้เส้นทางนี้ไง
ใช่ในคลิปนี้ตัวผู้ชายคนนี้

ถ้าออกจากด่านจุดนี้ถึงบ้านแล้ว

เขาต้องไปกลับรถที่ทางออกสุขาพิบาลห้า
เสียค่าผ่านด่านอีกสี่สิบบาท

เสียเวลาเสียเงิน
แล้วด่านนี้คุณผู้ชมจริงถ้าคนต้องผ่านบ่อย
เขาก็จะรู้กันว่าจะมีการปิดตอนหกโมงเช้า
ถึงเก้าโมงเช้าในวันจันทร์ถึงศุกร์
เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดครับ

ประกาศอยู่แล้ว อ๋อ เขามีประกาศอยู่แล้วพี่เบิร์ต

เพียงแต่ว่าตัวผู้ชายคนนี้เขาบอก

แต่ละคันที่จอดยาวเนี่ยพี่
พี่รู้ไหมเนี่ยว่ามีการประกาศ
คนที่อยู่ในคลิปก็บอกเออพี่ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เลย

บางคนก็รู้บางคนบอกว่ามีการประชาสัมพันธ์มาเป็นเดือนแล้ว

คุณก็จะรู้ว่าเขาจะมีการปิดทางออกตรงนี้ตอนหกโมงถึงเก้าโมง

หลังจากช่วงเวลานั้นเขาก็อนุโลมนะ

คือคนที่ใช้เส้นทางนั้นเป็นประจำ
และสังเกตดูเขาบอกว่าเขาก็รู้
ซึ่งพี่คนนี้จริงก็น่าจะใช้ประจำแหละ
เพราะว่า บ้านเขาอยู่ตรงนั้น

เขาต้องไปลงสุขาพิบาลห้า
จ่ายตังค์เพิ่มอีกนะ คุณผู้ชมไม่รู้ว่าอยู่ทีมไหนกันนะ
แต่บางคนก็มองว่าเอ๊ะมาปิดเอาเวลาเร่งด่วนแบบนี้
คือมันอาจจะช่วยบางคนแต่บางคนก็เดือดร้อนไปด้วย

แต่คนที่เขาต้องการจะออกตรงนี้ออกไม่ได้